ช่วงเย็นวันนี้ค่ะแฟนกีฬาชาวไทยก็ต้องส่งกำลังใจเชียร์สองทีมจากเมืองไทยนะคะ
เวลาห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทย
ก็เชื่อนะคะว่านักเตะหลายคนในทีม
จะเป็นกุญแจสำคัญค่ะที่จะพาทีมเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่ม

ซึ่งตอนนั้นต้องเล่นนานกันถึง๑๒๐นาที

ฉลามชนชนบุรีไปได้ สาม ประตูต่อ สอง
คว้าสิทธิ์เข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มค่ะ

เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ผู้ชนะค่ะจะได้ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่ม
ร่วมกับชนบุกมอเตอร์ของเกาหลีใต้คิดฉีกของ

ในรอบแบ่งกลุ่มร่วมกับ